น้ำย่อยกำลังเข้าไปกัดกร่อนกระเพาะอย่างรุนแรงอะคุณ ยังอีกเหรอคะ แต่ว่ายังไม่หมด ยังมีอีกเดี๋ยวจะ

โอ้โหร้านนี้ขายข้าวปุ้นน้ำแจ่ว
ซึ่งเป็นอาหารพื้นบ้านคู่เมืองเชียงคาญจังหวัดเลยครับ
หน้าตามันเป็นยังไงไปติดตามกันหน่อยครับ

หมายถึงหน้าตานี่ครับ

ใครอยากลองชิมข้าวปุ้นน้ำแจ่วสูตรต้นตำรับต้องไปที่ร้านภูมิตะวันของนางวิบุญลักษณ์ วินะสงฆ์หรือว่ายายอ๋อย
อายุหกสิบสี่ปีที่ทำข้าวปุ้นน้ำแจ่วขายมานาน
กว่า สามสิบห้า ปีแล้วนะเป็นไงล่ะโอ้โห
สูตรโบราณเลยทีเดียวยายอ๋อยเล่าว่าเริ่มต้นทำข้าวปุ้นน้ำแจ่ว
หลังเห็นว่าน้ำพริกหรือว่าแจ่วเป็นเครื่องปรุงของอาหารของคนไท
จึงคิดว่าหากนำมากินกับข้าวปุ้นหรือว่าขนมจีนร้อนเนี่ย
สมกับน้ำต้มรสแซ่บและเนื้อหมูน่าจะอร่อยเข้ากันเข้ากัน
ก็เลยลองทำขายปรากฏว่านี่เป็นไงล่ะ
ศิลปินคนดังดารานักการเมือง
เขาบอกว่าต้องแวะมาชิมที่นี่ไม่ขาดสายเลยทีเดียวนะครับ
เอาล่ะใครที่สนใจอยากไปพิสูจน์ความอร่อยก็ไปกันได้
ร้านตั้งอยู่แถวถนนสถนเชียงคานอำเภอเชียงคานจังหวัดเลยนะครับ
ก็ไปลองลิ้มชิมรสกันได้ว่ามันอร่อย

เป็นยังไงตอนไปเชียงคานใช่ค่ะ
คุณผู้ชมจริงก็มีหลายร้านนะแต่ว่าร้านนี้เนี่ยเดี๋ยวถ้าไปอีกจะต้องไปลองชิมดู

คือรสชาติเขาก็จะเป็นเหมือนคล้ายกับก๋วยเตี๋ยวอะค่ะ
แล้วก็มีแบบเครื่องปรุงให้ใส่อร่อยดีหลายคนก็ชื่นชอบกัน

รสชาติแซ่บเหมือนได้กินทั้งน้ำพริกด้วยกินขนมจีนผสมผสมกันไป